เมื่อวานนี้เปิดทำงานวันแรกสี่มกราคมนะฮะ
ก็วงการบันเทิงก็ค่อนข้างจะตกอกตกใจ

เพราะฉะนั้นในตำแหน่งผู้บริหารถ้ามีใครเข้าใครออก
ก็ต้องทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
เมื่อวานี้มีการยื่นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เรื่องการแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัท
ขอเรียนให้ทราบว่าดรลักษณาลีระยุทธโยธิน
แล้วก็นางสายทิพย์มนตรีกุลณฑยา
ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทเนี่ย
ยื่นหนังสือขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว
เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจประกอบ
กับมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทได้อย่างเต็มที่
โดยจะมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้คือสี่มกราคมนะครับ
พี่ชอตไปเป็นผู้บริหารผู้บริหารเป็นผู้ลิเลิศเป็นผู้ก่อตั้งเชนเลยล่ะ
ผู้ถือหุ้นคือทางช้างถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างบริษัททุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหมด
แต่เชนเนี่ยก็คือเอาล่ะวันนี้เขาจะไปทำช่องแปดก็ได้

กับคนที่อยู่เดิมเหรอคะ ไม่มีอย่างฉันเห็นไหม

กระทั่งรายการละครเกือบละครร้อยเปอร์เซ็นต์ของอมรินทั้งหมด

จริงคุณแม่เขาในเมื่อครับที่อยู่ได้ครับจะอยู่ยากหรือเปล่า
ไม่มีเขาก็ยังอยู่ที่เดิมโต๊ะทำงานเดิมทุกอย่าง

แล้วเอไทม์ใครใครเป็นคนดูอันนี้

พี่สมรสก็ดูเอไทม์ไป

ดังจริงอภิษฐาเขาก็ดูไปเพราะฉะนั้นก็เป็นบริษัทลูกหมดทุกคน

นะฮะ เหมือนเดิม ก็คือทำงานเหมือนเดิม
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีการปรับโครงสร้างธุรกิจนะ
กลายเป็นบริษัทย่อยของบริษัทภายใต้กลุ่มธุรกิจการร่วมค้าแทน
ซึ่งการดำเนินธุรกิจของเชนเนี่ยนับจากนี้จึงไม่ได้ผ่านการบริหารของแกรมมี่โดยตรงแล้ว อืม
แต่จะผ่านการบริหารของกิจการร่วมร่วมค้าแทนนะฮะดังนั้นเพื่อให้บริหารงานได้เป็นคล่องตัว
คือก็ไม่ต้องทำอะไรต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเสนอแกรมมี่แล้วนึกออกปะเขาก็จะเพื่อการบริหารไปอย่างจะคล่องตัว
แล้วก็ใช้เวลาบริษัทเชนเนี่ยได้อย่างเต็มที่พี่ชอตจึงขอลาออกจากเป็นกรรมการที่บริษัทแกรมมี่และปฏิบัติงานในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเชนสองห้าหก
ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของแกรมมี่ต่อไปก็บริษัทของคุณภัยบูลเหมือนกันสรุปแล้ว
ก็คือนายก็อยากให้คล่องตัวมากขึ้นแค่นั้นเอง
ลดความอ้วนดีกว่าไหมอยากให้คล่องตัว เดี๋ยวพี่ชอตเขาไม่ได้อ้วนนะ โอ้ไม่
เกี่ยวน้ำหนักเฮ้บ้าบอเนี่ย
กลัวคุณแม่ตอบไม่ได้ ไม่อยาก

พี่ชอตเดี๋ยวเจอพี่มดดำวันนี้ก็ถามได้เลยนะคะ
เขาดูทุกคืนเพราะว่านางทำละครจบปุ๊บนะ

คนใหม่มาคนเก่าไม่อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่คนนู้นถึงคนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่ได้เลย
โห อีบี อีบี

แปลกไหม

แต่แรกก่อน

ตกใจพี่ชอตสวัสดีค่ะ พี่ชอตสวัสดีครับ พี่ชอตยืนอยู่ข้างหลังด้วย นะฮะ